ที่ชนบุรีที่มีเหตุการณ์ ผู้ชายวัยรุ่นนะครับที่ไปกับแฟนแล้วก็เพื่อนๆไปเที่ยวงานรถแห่ที่ชนบุรีเมื่อสิบสองสิงหาคมนะฮะ
แล้วระหว่างที่เสร็จจากงานกำลังจะเดินไปขึ้นรถกันช่วงห้าทุ่มกว่าคืนวันที่สิบสองสิงหา
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเดินตามมาแล้วก็เหมือนกับ ตามมาถามว่าอยากมีเรื่องเหรอ
แล้วก็ใช้เหล็กขูดชาร์ฟแทงเขาเลยนะครับจนเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คนที่ถูกทำร้ายชื่อว่านายพีรวัตรสง่าศรีนะฮะเขามาที่ชนบุรีเนี่ยมาเยี่ยมญาติ
แล้วก็รู้ว่ามีงานรถแห่มีรถแห่เครื่องเสียงอะไรพวกนี้มาโชว์มาแสดง
เขาก็ไปเที่ยวงานกันแล้วก็ถูกทำร้าย ที่สุดแล้วตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ก่อเหตุใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงนายพิรวัตรจนบาดเจ็บสาหัสได้แล้วนะครับ
คือนายชัยยันเมียกขุนทศหรือว่านายฉุยนะฮะแล้วก็มีเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจก็นำตัวออกมาแถลงข่าวนะ
หลังก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาหนีไปอยู่ที่บ้านเกิดในอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
นะฮะตำรวจก็สืบสวนแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้
ตำรวจนำตัวในฉุยมาแถลงข่าววันนี้ครับปรากฏว่าแม่ของคนเจ็บ
เจอหน้าเนี่ยใช้มือชกไปที่ในฉุยเลยนะฮะไปโดนที่หน้าอก นี่ครับนี่ แม่คงแค้นบอกมาทำลูกฉันทำไม
แต่มันไม่สะทกสะท้านอะไรเลย มันก็ เดินนิ่งๆเฉยๆมา แล้วก็มานั่งนะครับคือไม่มีท่าทีจะหวาดกลัวหรือว่าสลดหรือเสียใจอะไรเลยนะครับ อืม ค่ะ
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะจะปิดหน้าปิดตาใส่หมวกอะไรพวกนี้นะครับ ในฉุยอ้างว่า มีปัญหากับคนเจ็บในงาน
แต่ว่าคนเจ็บเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีเรื่องทะเลาวิวาสกับใครเลยนะ แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่ามีปัญหากับคนเจ็บในงานแล้วก็ยอมรับว่าเมาด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจะก่อเหตุ อาวุธที่เป็นเหล็กขูดชาร์ปที่แทง เข้าไปเนี่ย ก็ไม่ได้เตรียมไปนะ ไปเจอที่งานนั่นแหละ พอเจอแล้วก็แทงเขา ก็ ดำเนินการตาม ครับ อยู่ที่ว่าใคร

มีกับเขาเหรอมีกับคุณคนที่โดนแทงเลยเหรอ ใช่เหรอ

เข้าใจผิด คนในกลุ่มมีปัญหากันมาก่อนไม่ได้นั้นนะที่อ้างว่ามีปัญหากับคนในกลุ่มนะฮะ

เมาหรือว่าผมว่า

ทำไมถึงตัดสินใจไปทำอะไรถึงในงานขนาดนั้นฮะ

เมาโดยปกติเราก็กินเหล้าไปเที่ยวงานปกติพกเหล็กปกติอะครับ

อ้าวแล้วทำไมมันอยู่กับตัวเราได้ตลอดอะ

นี่ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ
เดี๋ยวต้องตามตัวพวกที่ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยนะ
แต่ถ้าฟังจากเสียงการพูดตอนที่นำตัวมาแถลงข่าวเนี่ย
หรือว่าก่อนหน้านี้ที่ยอมรับสารภาพตอนที่ตำรวจไปตามจับได้ที่บ้านที่ชายภูมิที่หลบหนีไปเนี่ย
ก็เหมือนเขายอมรับนะว่าอันนี้ผมก็เมามีเรื่องมีปัญหาในงานผมไปเจอเหล็กขูดชาร์ปก็แทงเข้าไป
แม้ว่าจะตอบแบบ ถามคำตอบคำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แต่พอแถลงข่าวเสร็จ เจ้าหน้าที่จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพฮะ อืม
ปรากฏว่านายชัยยันเมียกขุนทศหรือนายฉุย ไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และขอกลับคำให้การไม่ยอมรับสารภาพนะครับขอเป็นปฏิเสธข้อกล่าวหาเลยนะฮะ
นี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาคนนี้ปฏิเสธข้อหานะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายพีรวัตร วันนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าอาการดีขึ้น
สามารถพูดตอบโต้ได้บ้างแล้วนะครับ แล้วก็ทันทีที่รู้ข่าวว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
นายพิรวัตรบอกว่าก็ดีใจนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางไม่มีปัญหาอะไรกับคนก่อเหตุเลย
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณตำรวจที่จับกลุ่มคนร้ายมาได้จนสำเร็จ
เคยมองไหมก็มองก็ปกติครับเวลาเต้นมีอะไรกัน
แต่มันเหมือนกับเขาคิดว่าเรากวนอย่างนั้นเหรอ?
กวนผมไม่กวนใครอยู่แล้วหรอกครับ
ขอบคุณมากครับยอมรับว่าไวมากจริง
เนี่ยผู้การอยู่ตรงหน้าแล้วขอบคุณเลยไหม
ขอบคุณครับท่านสุดยอดมาก
ก็วันนี้ตำรวจก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
อาการตอนนี้แพทย์ก็ให้ทานอาหารอ่อนได้แล้ว
เจาะสายระบายเลือดเพื่อระบายเลือดคลั่งภายในให้ไหลนะครับ
ซึ่งก็มีเลือดไหลออกมาบ้างแล้วเดี๋ยวก็รอดูอาการต่อนะครับ
ส่วนเรื่องของไตที่เป็นห่วงก่อนหน้านี้
ไตกับปอดช่องท้องที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ย
อาจจะมีปัญหาต้องตัดไตหรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอสักสองสัปดาห์นะฮะ

ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อได้